แต่มีคนโพสต์ว่าถูก

คือมันเคยมีคดีตัวอย่างเกิดขึ้นในอดีตนะ

เป็นนักฟุตบอลนะครับ

ผมก็ไม่ได้ตามข่าวเรื่อง

นครราชศรีมามาสด้าเอฟซีเป็นกองหน้าใช่ไหมคะ?
สโมสรล่าสุดนะ ใช่ค่ะใช่

ก่อนหน้านี้ก็เล่นสโมสรกองทัพบกเพชรบุรีเอฟซี ทีทีเอ็มเชียงใหม่พัทยายูไนเต็ด
ใช่แต่เอาเป็นว่าคือเขาคือสามีของดาราสาวชื่อดังนะครับ
ก็คือคุณแก้มกวินตรา
มิสไทยแลนดยูนิเวิร์สปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะคุณแก้ม
คือวันนี้เนี่ยได้โพสต์ข้อความในสังคมออนไลน์
ในลักษณะเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยถูกรางวัลที่๑
งวดนี้เลยรวมเป็นเงิน๒๔ล้านบาท

คุณรัชตะเนี่ยเขาดังว่าเป็นนักฟุตบอลหล่อด้วย
หน้าหล่อแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งอีกอะยี่สิบสี่ล้านเนี่ย
แล้วภรรยาคุณแก้มเนี่ยก็ขึ้นเฟสเป็นข้อความว่า

เออมันก็สงสัยจะถูกจริง
ค่ะ แต่ล่าสุดเห็นบอกว่า นะฮะ
คุณแก้มก็โพสต์โซเชียลนะว่าไม่จริง
เป็นภาษาอีสานนะคะบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าเพื่อนชอบโพสต์
แกล้งกันอยู่บ่อยอะไรแบบนี้
ก็สุดท้ายแล้วครับหลังจากที่คนเห็นข้อความแล้วก็เข้าไปแสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมายไปหมดเลย
โอ้โหถูกสี่ใบยี่สิบสี่ล้านนะครับ
ตกลงเพื่อนสนิทของคุณแก้มกวินตรา
บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงแกล้งกันเล่น
แต่ทางสพเมืองจังหวัดน้องคาย
ก็บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครในพื้นที่นะ
ที่มาลงบันทึกประจำวันว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวเราจะตรวจสอบข้อเท็จจริงให้อีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าในอดีตเนี่ยมันเคยมีคนที่โพสต์ลักษณะแบบนี้เยอะนะคุณเขียนมาสอน
เอาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาตัดต่อบ้างอะไรบ้าง

ทางตำรวจปอทบอกว่าถ้ามีคนไปแจ้งความนะ
ว่าลักษณะว่าทำให้เขาเข้าใจผิดหลงเชื่ออะไรพวกนี้เนี่ย
มันถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
โดยข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จมันมีโทษอยู่
แต่อันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาถูกจริงหรือถูกไม่จริง
หรือถูกแล้วก็เปลี่ยนใจไม่บอกดีกว่าว่าถูก
หรือว่าแกล้งจริงก็ไม่รู้เพราะว่ายังติดต่อคุณแก้มไม่ได้
ยังติดต่อคุณรัชตะไม่ได้ยังไม่มีใครให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเรา
แล้วก็ยังไม่เห็นโพสต์ต้นทางครั้งแรกสุดด้วย
ผมก็เลยยังไม่แน่ใจว่าคนจะเข้าใจไปเอง

คุณภาคภูมิก็ถางดูลอตเตอรี่ที่เขาโพสต์ว่า

ถ้าถูกจริงก็ขอแสดงความยินดีด้วย นะคะ